ดูอีกกรณีหนึ่งครับเป็นเรื่องของบิ๊กไบท์
ผมก็ไม่ได้ขี่บิ๊กไบท์ขี่ไม่เป็นด้วยนะฮะ
แต่ก็ได้ยินจากคนที่เขาขี่อยู่นะ
ถ้าท่านที่มีความรู้ก็บอกเราทางข้อความที่ไลน์ที่หน้าจอ
เขาบอกว่ารถบิ๊กไบท์เนี่ยบางทีเขาจำเป็นต้องขี่ด้วยความเร็วพอสมควร

ทีนี้พอต้องขี่ด้วยความเร็วเนี่ย

การเกิดอุบัติเหตุมันก็เสี่ยงนะฮะ
อย่างคลิปนี้นะครับที่กล้องหน้ารถคันหนึ่ง

มีนี่

แต่รถวิ่งไปนู่นไปชนอีกคันหนึ่ง

โอ้โหโชคดียิงใส่หมวกกันน็อกนะครับ
กล้องหน้ารถคันหนึ่งนะครับ

แล้วเขาจะเข้าทางเลนขวา
ปรากฏว่าระหว่างนั้นครับ
ก็มีบิ๊กไบท์คันหนึ่ง

ไปเจอรถที่อยู่ข้างหน้าของคันนี้เขาไง

ซัดตู้มเข้าไปเลยฮะ
แล้วตัวรถจักรยานยนต์คันนี้

ไปชนรถที่เขาจะรอยูเทิร์นอยู่อะอืม

ส่วนกระบะคู่กรณีก็

เหตุการณ์เกิดขึ้น สิบเอ็ดนาฬิกาสิบสี่พฤษภาคมนะครับ

ชนเข้าให้สงสัยกะระยะเบรกไม่ทัน
คนก็มาแสดงความเห็นเยอะนะฮะ
ค่ะ อ่า